อีกเรื่องใกล้ตัวเรื่องหนึ่งคือเรื่องของน้ำนะคะ
ช่วงนี้ประเทศไทยเข้าสู่หน้าร้อนแล้วก็เจอกับภาวะภัยแรงด้วย
ปริมาณน้ำในเขื่อนหรืออ่างกักเก็บน้ำขนาดใหญ่แล้วก็ขนาดกลางหลาย
พื้นที่ตอนนี้ปริมาณใช้การได้จริงน้อยมากเลย
ล่าสุดวันจันนี้นะคะสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ
เตรียมหารือกับนายกรัฐมนตรีในเรื่องของการจัดการน้ำ
จากว่าปริมาณของน้ำฝนปีนี้น้อยที่สุดในรอบสิบสองปีนะคะ
นายสมเกียจประจำวงเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ
สธนช คาดการณ์ว่าปริมาณฝนปีนี้ใกล้เคียงกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะ
คือมีปริมาณฝนน้อยในช่วงเดือนมีนาคมจนถึงเมษายน
ตั้งแต่วันที่สิบสองถึงสิบห้ามีนาคมเริ่มไม่มีฝนแล้ว
และจะเข้าสู่ฤดูฝนในช่วงสัปดาห์ที่สามของพฤษภาคม

ดังนั้นในช่วงนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องให้ความสำคัญกับการส่งน้ำ
เพื่อการอุปโภคบริโภคการส่งน้ำเพื่อการเกษตร
เพื่อรองรับภาวะฝนทิ้งช่วงที่จะเกิดขึ้นในระยะนี้นะคะ
ในวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคมนี้ค่ะจะมีการนำเรื่องนี้เข้าสู่ที่
ประชุมคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือกรณช.
จะหารือกันเรื่องการบริหารจัดการน้ำให้มีน้ำสำหรับดื่มสำหรับใช้ให้เพียงพอทุกภาคส่วน
ล่าสุดนะคะการประปาส่วนภูมิภาคมีสาขาที่มีความเสี่ยงขาดแคลนน้ำดิบในช่วงฤดูแล้งเก้าสาขาค่ะ
ส่วนใหญ่อยู่ในภาคอีสานเช่นที่ร้อยเอ็ดมหาสารคามหนองบัวลำพูนครราชสีมาบุรีรัมย์ที่เหลือก็อยู่ภาคเหนือนะคะ
คือเชียงรายเชียงใหม่ภาคกลางตอนบนอยู่ที่นครสวรรค์ส่วนภาคใต้ก็เกาะพะงันสุราษฎร์ธานี
ขณะที่นายทองเปลวกองจันทร์อธิบดีกรมชลประทานบอกว่าเพื่อเป็นการรับมือน้ำแล้งในภูมิภาคอื่นๆทั่วประเทศ
ตอนนี้กรมชลประทานได้ระดมเครื่องสูบน้ำจำนวนกว่า หนึ่งพันแปดร้อย กว่าเครื่องและรถบรรทุกน้ำอีกกว่า สองร้อย คัน
กระจายไปตามพื้นที่ภัยแล้งเพื่อดูแลเบื้องต้นให้ประชาชนได้มีน้ำใช้ในช่วงฤดูแล้งนี้ไปก่อน
นอกจากนี้ยังได้ขึ้นป้ายประกาศแจ้งเตือนเกษตรกรในพื้นที่ลุ่มเจ้าพระยาและเกษตรกรภาคอีสาน
โดยเฉพาะบริเวณเขื่อนลำตะคองค่ะให้งดปลูกข้าวนาปรังอย่างเด็ดขาด
เนื่องจากชลประธานนั้นไม่มีน้ำเพียงพอที่จะจ่ายให้กับเกษตรกรไปทำการเกษตรได้
โดยสถานการณ์ปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำทั่วประเทศขณะนี้นะคะมีปริมาณน้ำประมาณ สี่หมื่นเก้าพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร
หรือคิดเป็นร้อยละหกสิบหกของความจุอ่างนี่คือความจุนะแต่ใช้ได้จริงเพียงแค่ร้อยละห้าสิบของความจุอ่างเท่านั้น
ส่วนเขื่อนที่ไม่มีน้ำใช้แล้วเนี่ยเป็นเขื่อนขนาดกลางค่ะมีอยู่ทั้งหมดสิบสามเขื่อนในภาคอีสาน
เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังนะทั้งเรื่องของการใช้น้ำด้วยนะคะ